ข่าวแรกบอกเลยว่าเซ็งรับปีใหม่นะคะคิดว่าจะเคลียร์กันได้จบสักที
สำหรับพี่ใหม่สุคลธวาแล้วก็ค่ายรถหรูนั่นเองค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องราวของรถนะคะอุตส่าห์ซื้อมาเป็นของขวัญให้กับชีวิต
แต่ว่าท้ายที่สุดมันก็เกิดเรื่องเกิดราวกันได้แล้วก็เห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีเคลียร์กันว่า
ยี่สิบห้าธันวาคมนะคะจะนัดเคลียร์พร้อมด้วยทนาย
แต่ท้ายที่สุดแล้วคู่กรณีก็กลับขอเลื่อนไปอีกค่ะ
โอ้ยแถวนี้มีสตรอเบอรี่ขายไหมคะ อันนี้คือรถเบนซ์ หาแบบนั้นเลย
ถามเฉยๆไม่ได้ว่าอะไร คลิกมากอะตอนนี้คือเวลาสั่งสั่งพวกแบบว่าปิ้งย่าง
ก็จะไม่เอาลิ้น เพราะว่าเดี๋ยวกลัวมาแล้วแบบต้องพลิกลิ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบ
เพราะจริงแล้ววันที่ยี่สิบห้าเราจะต้องมีการสรุปจบแล้ว ถูกต้อง
แต่ว่าก็มีการแบบวันที่ยี่สิบสี่ตอนกลางคืน
มีการแบบยกเลิกแคนเซิลกระทันหัน
แต่เราก็พยายามใจกว้างว่าอ๋อโอเค
ก็อาจจะแบบว่าเป็นคริสต์มัสของฝรั่งหรือเปล่าไม่รู้
แต่ว่าเราบอกมานานแล้วว่าก็ต้องเป็นปีหน้าแล้วล่ะ
เพราะว่าอยู่ดีจะมานัดใหม่วันที่สามเอ็ดใหม่ก็ติดปีใหม่คนไทยเหมือนกันนะ
อารมณ์จะขึ้นอยู่เหมือนกันนะคะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งหลายคนสังเกตช่วงนี้พี่ใหม่ไปงานก็จะทำผมง่าย
รวบง่ายเพราะว่าตอนนี้คุณหมอสั่งงดเลยนะ
ทำสีพงสีผมทำผมอะไรอย่างนี้ไม่เอานะ
เพราะว่าสารเคมีจะมีผลต่อการเตรียมตัวตั้งคันด้วยค่ะ

ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าว่ามีแล้วหรือยัง
เพราะว่าหลังจากแต่งงานก็คือวันที่สิบสี่พฤศจิกาใช่ไหมคะ
แล้วนี่ก็เพิ่งเดือนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ทราบ
แต่ว่ามีแผนที่จะมีน้อง
รอเดือนที่กำลังจะถึงเนี่ยค่ะว่ายังไงบ้าง
แล้วก็ไม่อยากไปกดดันไม่อยากเครียดมาก
หวังว่าข่าวดีจะมาหาพี่ใหม่เร็วนะคะ
ทั้งเรื่องรถแล้วก็เรื่องลูกด้วยค่ะ